อันนี้เมายาดูเมาเหล้าบ้างไหมเมาเหล้าแล้วซิ่ง
ซิ่งมาจากหลักสี่เลยนะครับมุ่งหน้าห้าแยกปักเกร็ดนะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายนะครับเป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือปลิวมาเลยครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห คนโดดหลบเลยน่ะ
รถหมุนติ้วเลยฮะ ปลิวมาเลยครับนี่เป็นจังหวะที่รถเก๋งนะครับ
มาด้วยความเร็วแล้วก็เกิดเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างแรงครับ
หมุนคว้างหลายตลบเลยปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดสามสิบ
ถนนแจ้งวัฒนาฝั่งขาออกครับจังหวัดนนทบุรี
สภาพรถเก๋งเนี่ยหงายท้องล้อชี้ฟ้านะครับ
ด้านหน้าพังยับเยินหลังคายุบมันจะไม่ยุบได้ยังไงก็ไถไปแบบนี้นะฮะ
ฝากระโปรงหน้าเนี่ยหลุดนะครับติดคาอยู่กับเสาไฟฟ้าเลย
นอกจากนี้ยังพบขวดสุราที่เหลืออยู่ก้นขวดกระเด็นตกอยู่บนฟุตบาทด้วย
จากนั้นพลเมืองดีครับก็เดินเข้าไปช่วยเหลือนำคนขับออกมา
ซึ่งคนขับคือนายกรทักแสงทองอายุสี่สิบสามปีเขาเป็นชาวนครพนม
บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยครับแต่ว่าเมาแหละกลิ่นคลุ้งทีเดียวน้องดาว
นี่เหรอคะ นี่สภาพโอ้โหสภาพเหลือได้ขนาดนี้เลยแต่แต่สภาพ อ่านี่แหละฮะ
รถนะพังยับนะ ถือว่าเคราะห์เขาดีจริงๆ อ่าพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เออทำไมเขาดูไม่ เป็นอะไรเลยนะ
แหละครับแล้วอารวาสพลเมืองดีเขาด้วยนะนะครับกู้ภัยบัวเพชรเนี่ยที่มาช่วยเหลือก็โดนด่าไปด้วย
สอบถามคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างปากซอยใกล้จุดเกิดเหตุเล่าบอกว่า
ทำท่าออกกำลังกาย คือไม่รู้แก้เขินหรืออะไรอะ เขินเยอะ
เลยแหละนะฮะคือพลเมืองดีบอกว่าอยู่เฉย
เอาแบบนี้ฮะ แต่คนขับถือว่าดวงแข็งมาก เพราะว่าจังหวะคือด้านหน้า ใช่
พอดีนะ อีกนิดนึงถึงตัวเขาแล้วฟาดพอดีแล้วทำไมเขาถึงไม่เป็นอะไรเลย ใช่
เออฮะ ลองลองฟังบรรยากาศช่วงนั้นหน่อย ผมบอกว่า ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ไม่ให้นั่งลงให้นั่งลงเห็นไหม เขาก็โวยวายใส่ผมเลยเขาบอกว่าทำไมผมจะยืนเป็นไร แล้วเขาโวยวายแบบนี้ไหม
มันคงเหมือนเวลาเราเดินหกล้มแล้วเพื่อนถามเจ็บไหม

รักษาทรงคงเป็นแบบนั้นแต่นี่เมาไงเมาด้วย

ชายคนนี้นะฮะเสื้อก็ไม่ใส่ครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ในอาการมึนเมาโวยวายเสียงดังเลย
กระทั่งตำรวจมาถึงก็ยังไม่สลดนะ
พยายามจะเชิญตัวไปโรงพักก็ไม่ไป
กรทักเนี่ยคนนี้ขัดขืนเนี่ยฮะเห็นดูท่าทางเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
ตะโกนด่าตำรวจจนต้องขอกำลังเสริม
เรียกสายตรวจนะครับมาช่วยควบคุมตัวนายกรทักก็ยังไม่ยอมไปอีกต้อง
ล็อกกันแล้วครับคุณผู้ชมคราวนี้ล็อกกันอยู่นานกว่าจะเอาตัวไปโรงพักได้นี่ขึ้นกระบะท้ายได้แล้ว
นะครับไปดูว่าเหตุการณ์ช่วงที่กอดปล้ำกันยังไง
ไม่มัดจะไม่อยู่ตัวพี่เขาใหญ่นะ
ดูเขาด่าสิฮะเขาด่าด้วยนั่นน่ะ ไปดู

ฮะ ตำรวจโคตรกลัวเลย ไอ้
คนแต่ตำรวจถ้าคำเดียว

กูจะสู้อะไรมึงกูล็อกอยู่อย่างเงี้ย
กูไม่สู้มึงกูแค่จะพูด

อ่านจากปากพี่เขาตอนเซ็นเซอร์เขาอวยพรปีใหม่

เออนะครับแต่หลังเมาเดี๋ยวมาดูกันอีกที

ไว้ในห้องขังก่อนให้หายก่อนให้ส่างก่อนพี่นะครับ
แล้วเดี๋ยวพูดจากันรู้เรื่องแล้วมาสอบปากคำแน่นอน

พอพี่สั่งแล้วพี่กลับมาดูคลิปตัวเองนะครับ เออ